ไปทางด้านของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กันหน่อยค่ะ

ลงพื้นที่เคหาชุมชนที่ตลาดทุ่งสองห้องเขตหลักสี่นะคะ
วันนี้เนี่ยจริงก็เป็นวันแรงงานแห่งชาติด้วยนะ

คุณชัดชาติเองก็ย้ำแบบนี้ว่า
แรงงานทุกภาคส่วนค่ะล้วนมีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
และสิ่งต่างก็เป็นกำลังใจให้กับแรงงานทุกคน
ก็ขอให้สู้แล้วก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน
ทีนี้เมื่อคืนค่ะคุณชัชชาติเองเนี่ยก็ไปเหมือนกันนะคะ
ไปสำรวจแถวย่านเศรษฐกิจยามค่ำคืนของกรุงเทพค่ะ
เดินทางไปด้วยรถตุ๊กไฟฟ้าแบบนี้นะ
ไปที่ซอยนานาก็ไปพูดคุย
แล้วก็รับฟังปัญหาจากกลุ่มผู้ประกอบการ
บาร์แล้วก็ร้านอาหารต่างในบริเวณนั้นแหละค่ะ

ส่วนนายสกลทีพัทยกุลค่ะ

อันนี้ก็ลงพื้นที่หาเสียงที่เขตคลองศาลค่ะ
ระบุว่าเรื่องของตารางการหาเสียงเนี่ย
ส่วนใหญ่ช่วงทุกเช้าเลยยังเน้นการเดินตลาดอยู่นะคะ
จะได้พบปะพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ
เพราะว่าการเดินตลาดเนี่ยทำให้ได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงจากพี่น้องประชาชนโดยตรง
อันนี้คือเป็นกลยุทธ์ของแทบทุกพรรคอะค่ะยังไงต้องไปหาเสียงที่ตลาด
ลงพื้นที่ตลาดเนี่ยจะเจอชาวบ้านเยอะที่สุดแล้ว